ปีนี้ทุเรียนแพงส่งออกจีนหมดแล้วเหรอเนี่ยโอ้ยคุณเอาคุณเอาแม่
อยากจะกินทุเรียนทั้งที อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานตัวพร้อมรายงานสภาพอากาศกันแล้วนะคะ
ระยะนี้ฟ้าฝนแปรปรวนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นต้องเตรียมรับมือกันให้ดี
โดยเฉพาะวันนี้นะคะพื้นที่ที่มีฝนตกเนี่ยค่อนข้างกระจายทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้กันด้วยนะคะ
สอบเพิ่มเติมจากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมเห็นว่ากลุ่มฝนเนี่ยกระจายกันเลยค่ะ
มีตั้งแต่ภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานเนื่องจากว่าบริเวณดังกล่าวนะคะ
มีห่อมความร้อนปกคลุมอยู่ขณะที่มีลมใต้นะคะ
ที่พัดเข้ามาปะทะทำให้เกิดฝนตกนะคะส่วนมากแล้วจะเกิดในช่วงบ่ายจนไปถึงค่ำ
จากว่าเป็นช่วงเวลาที่สะสมความร้อนขณะที่ภาคใต้เองมีหย่อมความร้อน
มีลมพัดแรงมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นให้จับตาดูหย่อมความร้อนตรงนี้ให้ดีคุณผู้ชม
เพราะว่ามันจะพัฒนาทวีกำลังความแรงมากขึ้นนะคะ
แล้วก็จะมีโอกาสเกิดเป็นฝนฟ้าขนองมากขึ้น
โดยเฉพาะในช่วงของวันที่สิบถึงสิบสองพฤษภาคม
จะมีโอกาสเกิดฝนมากขึ้นแล้วก็นี่แหละค่ะ
สัญญาณว่าจะเข้าสู่ฤดูฝนในช่วงของกลางเดือนพฤษภาคมนี้
น่าจะเป็นช่วงราววันที่สิบหกพฤษภาคม
ต้องรอดูเรื่องของปัจจัยด้วยนะคะ
ส่วนวันนี้โอกาสเกิดฝนเราไล่เลี่ยงกันไปนะคะ
จนถึงปลายสัปดาห์จะสังเกตว่าวันนี้ฝนจะเริ่มมีหน่อย
พรุ่งนี้จะมีเพิ่มมากขึ้นนะคะ
แล้วก็ไปปลายสัปดาห์ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารฝนมาอีกแล้วนะคะ
ส่วนเรื่องของอากาศร้อนนั้นค่ะคุณผู้ชม
อุณหภูมิทะลุสี่สิบองศาหลายพื้นที่หลายจังหวัด
แล้วก็มากถึงสี่สิบสององศาในจังหวัดนครสวรรค์ด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นร้อนฝนวันนี้เกิดขึ้นแน่นอน
ดูแลรักษาสุขภาพเตรียมพร้อมให้ดี
แต่ถ้าใครอยากจะทานทุเรียนต้องอดใจหน่อยแล้วกัน
ราคาสูงนะคะเพราะว่าความต้องการตลาดเยอะเหมือนกันนะคะ
เอาเป็นว่าเราก็ปรับเปลี่ยนเอาตามความเหมาะสมค่ะคุณผู้ชม
แล้วกลับมาเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ